คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นเรื่องของตำรวจกันหน่อย
เรื่องของปฏิรูปตำรวจเนี่ยพูดมาก็นานหลายเดือนแล้วนะคะ
แต่หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ๊ยขายฝันมันไม่มีอยู่จริง
เรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้ด้วยระบบแบบนี้สังคมแบบนี้

แต่ทีนี้เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมี สี่ มาตรการสำคัญที่จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบแล้ว
ต้องถามคุณสุภาพคลี่ขจายว่ามันมีรายละเอียดและมีความเป็นไปได้จริงใช่ไหมคะ
ครับก่อนที่จะดูเรื่องปฏิรูปตำรวจขอขอร่วมออกความเห็นหน่อย
ว่าทำยังไงไม่ให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาวิ่ง บนทางเท้านี่คุณผู้ชมส่งไลน์มาเต็ม
คือจับให้จริง จับให้จริงไม่กล้าหรอกจับให้จริงปรับให้จริงลงโทษให้จริง อืม
เดี๋ยวเขาก็รู้กัน ว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วนะแต่นี่มีคำสั่ง ก็จะจับเฉพาะช่วงที่ออกคำสั่ง
พอพ้นตรงนั้นไปแล้วเนี่ยต่อให้มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านหน้าป้อมนะก็ไม่จับ
คือหลายต่อหลายครั้งนะเราก็เคยเห็นว่าตำรวจยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่จริงจังไง
ลองจับจริงสิไม่กล้าหรอก ครับ อันนี้อยู่ในมาตรการปฏิรูปตำรวจเลยด้วย
นั่นสิอย่างเช่น ห้าม ห้ามแซงตรงคอสะพาน ใช่ค่ะ
วูบวาบอยู่พักหนึ่งตอนนี้ปกติแล้ว แซงได้ปกติ
คือเราทำงานแบบนี้ไงแบบแบบเวลาเขาสั่งมาก็เอาจริงเอาจังสักทีนึง
ถ้าไม่เอาไม่สั่งมาปั๊บก็ทำผิดกฎหมายได้เหมือนเดิมมันก็แก้ไม่ไม่จบ
คงต้องฝากคุณสุภาพพูดเรื่องนี้เพิ่มเติมด้วย นั่นแหละ
เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับเรื่องของปฏิรูปตำรวจ
จริงรายการนี้ได้ตามเรื่องนี้มาหลายครั้ง
บางคนก็บอกมันก็ไม่เห็นไปถึงไหน ตอนนี้ มันมาอยู่ปลายท่อแล้วครับ
มันมาอยู่ปลายท่อแล้วเพราะเขากำลังจะออกกฎหมายบังคับใช้แล้ว
แต่ก่อนจะออกกฎหมายเนี่ยคณะกรรมการที่เขาปฏิรูปเนี่ย
เมื่อวานนี้เขาเดินทางไปไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไปบอกให้ผู้บริหารบอกว่านี่นะ จะเสนอกฎหมายมีมาตรการอย่างนี้นะ
ตำรวจพร้อมหรือยัง ตำรวจพร้อมไหม คณะกรรมการที่ไปเนี่ยคือคณะกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
อย่าลืมนะฮะมีสองชุดกระบวนปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
แล้วก็คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ เรื่องปฏิรูปตำรวจเนี่ยแยกออกมาโดยเฉพาะ
แต่คณะกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนอกจากปฏิรูปตำรวจแล้วเนี่ย
องค์คพยพทั้งหลายที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมต้องปฏิรูปด้วย
เมื่อวานนี้เขาไปกันแล้วเขาตกลงกันยังไงครับ
มาตรการสี่มาตรการเนี่ยที่จะบรรจุไว้ในกฎหมายพรบตำรวจ
หรือพรบพนักงานสอบสวนเนี่ย เขาแถลงว่าอย่างนี้ครับ
มาตรการที่หนึ่ง มาตรการที่หนึ่งคือการรับแจ้งความร้องทุกข์คดีอาชญากรรม
ต่างท้องที่ได้ทุกสถานีตำรวจทั่วประเทศ ก่อนจะส่งเรื่องให้ท้องที่ภายใน สาม วัน
อันนี้ก็ที่เคยพูดกันมาไงครับว่า ทั่วโลกเนี่ยเวลาเราไปแจ้งความเนี่ย
เราไม่ต้องไปสถานที่เกิดเหตุ เราแจ้งที่ไหนก็ได้ เขาส่งกันเอง
บ้านเราเนี่ยจริงถึงยังไม่ออกกฎหมายแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเขาก็มีแนวทางปฏิบัติอย่างนี้
เพียงแต่ว่าไม่มีใครทำ พอไม่มีใครทำก็ต้องออกเป็นกฎหมายบังคับไงครับ
ผมยกตัวอย่างเช่น คนสงขลาบ้านผม ไปเที่ยวจังหวัดเชียงรายเอ๊ะไปนอนอยู่โรงแรม พอจะกลับปรากฏว่าเปิดกระเป๋าดูอ้าว ของมีค่าที่ใส่ไว้ในกระเป๋าเนี่ยหาย ก็อยากจะแจ้งความ
ตามหลักเนี่ยทุกวันนี้ ไปแจ้งความต้องไปแจ้งที่เชียงราย เสียเวล่ำเวลาเสียค่ารถเสียค่าเครื่องบินไปจังหวัดเชียงราย
แต่ถ้าโดยมาตรการนี้แจ้งที่สงขลาก็ได้ ตำรวจที่สงขลาประสานกับตำรวจที่เชียงราย ว่ามีเรื่องแบบนี้แบบนี้
หน้าที่ในการค้นหาข้อมูลหลักฐานในการที่จะไปเจอผู้สงสัยเป็นใครคุยกับพนักงานในโรงแรมเป็นเรื่องของตำรวจที่เชียงราย
ตำรวจที่สงขลานี่รับแจ้งเฉยๆเวลาจะขอข้อมูลจาก จากเจ้าทุกข์เจ้าทุกข์ก็ไม่ต้องไป ไปให้ปากคำที่ ที่เชียงรายก็ไปให้ปากคำกับตำรวจที่สงขลานั่นแหละ
ตำรวจที่สงขลารับแจ้งแล้วพิมพ์อะไรต่ออะไรต่างๆส่งไปให้ตำรวจที่เชียงราย อย่างนี้ประชาชนสะดวก แจ้งที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปแจ้งสถานที่เกิดเหตุ
แต่ว่าท้องที่ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นคนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อส่งฟ้องศาล การหาตัวผู้กระทำผิดเป็นคน เป็นตำรวจที่จังหวัดเชียงรายแต่ผู้เจ้าทุกข์เนี่ย ไม่ต้องไปจังหวัดเชียงราย ไปที่ตำรวจที่สงขลาที่ตัวเองอยู่จบเลยครับ
นี่มาตรการแรกนะมาตรการนี้จริงๆไม่ต้องแก้กฎหมายเพราะว่ามีแนวปฏิบัติอยู่แล้วแต่ตำรวจไม่ทำ เมื่อตำรวจไม่ทำก็ต้องบังคับใช้กฎหมาย
มาตรการที่สอง มาตรการที่สองเรื่องโครงการทนายความอาสาประจำสถานีตำรวจ คือนำร่องหนึ่งร้อยห้าสิบสถานีตำรวจที่เป็นตำรวจในตัวเมืองก่อน
แล้วก็เป็นสถานีตำรวจที่มีคดีเกิดขึ้นกว่า หนึ่งพัน คดีต่อปี ให้ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด แล้วต่อไปก็จะมีทนายความอาสา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มาตรการนี้ปรากฏว่า อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ แก้ปัญหาได้คือคนจนเนี่ยชาวบ้านโดยเฉพาะชาวบ้านในต่างจังหวัดในอำเภอในตำบลเนี่ย
เวลามีคดีความขึ้นมาเนี่ยนะเป็นโจทย์ไปฟ้องเขาเนี่ยไม่มีทนายความ ก็แพ้คดีเขา คือศาลยกฟ้อง เวลาเป็นจำเลยถูกฟ้อง ไม่มีคดีความว่าความให้ไม่มีทนายว่าความให้ ก็แพ้เขา เพราะว่า ไม่มีใครว่าความให้ไม่มีใครแก้ต่างให้จะไปจ้างทนายความก็จนปัญญา ต้องเสียเงินเสียทองเยอะ
ฉะนั้น เรื่องนี้ ปรากฏว่า สมา สภาทนายความโดยร้อยตำรวจตรีถวัลย์ รุยาภรณ์ ท่านบอกว่า
ยากไร้ต้องมีทนายความให้คำปรึกษาทั้งทางแพ่งและทางอาญา
ทนายความที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยมีประมาณพันคน
อันนี้อันนี้เรื่องทนายความนะ
ข้อสาม ห้ามตำรวจนำผู้ต้องหามาแถลงข่าวให้สัมภาษณ์
โอ้ยตอนหลังนี่จับคดีใหญ่ได้ก็เอาผู้ต้องหามาแถลงข่าว

ประเทศอื่นก็ไม่มีหรอกครับแบบนี้
แต่ตำรวจไทยเนี่ยอยากจะโชว์ผลงานว่านี่จับผู้ต้องหาได้แล้วนะ
แต่ว่าลืมนึกไปว่าบางทีเนี่ยถ้าผู้ต้องหาไม่ใช่ผู้ผิด
สารบอกว่า ผู้ต้องหาเนี่ยถ้าสารยังไม่ตัดสินถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
แล้วบางทีไปแถลงข่าวเอิกเกลิกใหญ่โต
สุดท้ายขึ้นมาสารยกฟ้องเพราะว่าหลักฐานไม่เพียงพอ
อย่างนี้ก็มีฉะนั้นต่อไปนี้ พอกฎหมายฉบับนี้ออกไม่ได้แล้ว
เอาไปแถลงข่าวเออเกริกใหญ่โตไม่ได้
แต่ว่าบางคดีเนี่ยเช่นต้องการเผยแพร่รูปของผู้ต้องหา
เผื่อให้เจ้าทุกข์รายอื่นเนี่ยที่สงสัยว่าผู้ต้องหารายนี้
มาทำกับเราด้วยหรือเปล่าอย่างนั้นเผยแพร่ได้เพื่อเป็นประโยชน์
ถัดมา ประเด็นก็คือ การปล่อยตัวชั่วคราว
การปล่อยตัวชั่วคราวหรือเรียกว่าประกันตัวเนี่ย
สมัยก่อนเนี่ยเจอคดีเข้าไปเนี่ยนะ ถ้ามาจับตัวได้วันศุกร์
ติดเสาร์อาทิตย์ เอาไปฝากขังไม่ได้ประกันตัวไม่ได้
นอนคุกสองคืนถ้าวันจันทร์เป็นวันหยุดชดเชย
หยุดยาวอีกเสร็จเลยครับนอนคุกสองคืนสามคืน
ต่อไปนี้ในเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยประกันตัวตอนไหนก็ได้
วันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดตำรวจต้อง มาดำเนินการให้ประกันตัว
ไม่ใช่เพราะในเวลาราชการเท่านั้น อันนี้ก็จะมีความเป็นธรรมมากขึ้น
เพราะมีฉะนั้นแล้วเนี่ยคนจนแต่ก่อนเนี่ยเจอเข้าไปอย่างนี้นะ
ไม่มีเส้นไม่มีสายนะ พวกที่มีเส้นมีสายโอ้ยไปถึงปั๊บเนี่ย
เขาก็โทรบอกกันผู้กำกับมาจัดการให้เซ็นอนุมัติให้ประกันตัวเดี๋ยวเดียวเสร็จ
คนไม่มีเส้นไม่มีสายไปนั่งรออยู่โรงพัก เมื่อไหร่นายตำรวจจะมา
ก็บอกว่าผู้กำกับต้องเป็นคนเซ็นให้ประกันแล้วผู้กำกับอยู่ไหน
ยังตามตัวผู้กำกับไม่ได้ก็รออยู่อย่างนั้นเอานี่เย็นแล้ว
หมดเวลาแล้วต้องมาพรุ่งนี้เพราะตามตัวภูมิกับไม่ได้
อาจจะติดเสาร์อาทิตย์อย่างที่ว่าซวยเลยนอนโรงพักสองคืนสามคืน
กว่าจะได้รับการประกันตัว ทั้งหมดเนี้ย จะเป็นมาตรการที่เขาจะตกลงกัน
เอาเถอะนะอย่างน้อยก็ดีกว่าเก่า แต่บางคนบอกว่าแหม
แต่ก็ยังดี แต่ว่าแหมมีอยู่ข้อหนึ่งน่าจะเพิ่มเติมไปด้วย
ให้รับแจ้งความ บันทึกประจำวันลงใส่ในคอมพิวเตอร์
เพราะถ้าเอาบันทึกประจำวันใส่เข้าไปในคอมพิวเตอร์เนี่ย
นายเปิดดู ตรวจสำนวนได้ง่าย ใส่เข้าไปในคอมพิวเตอร์
ใครจะไปแก้บันทึกประจำวันทีหลังแก้ผิดเป็นถูกแก้ถูกเป็นผิด
เพื่ออำนวยประโยชน์ให้กับคนมีเส้นมีสายทำไม่ได้
เพราะเมื่อใส่เข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์แล้วข้อมูลมันอยู่ในนั้น
แต่ถ้าอยู่ในบันทึกประจำวันเขียนพิมพ์เอาเฉยเนี่ยมันแก้ได้
อันนี้ฝากด้วยว่าไหนจะเพิ่มวิธีการปฏิบัติแล้ว
เนี่ยเอาจริงสักทีเถอะนะให้ ลงบันทึกประจำวันใส่คอมพิวเตอร์
ทั้งโลกเขาทำกันแบบนี้หมดแล้ว
นายต้องการดูว่าเรื่องนี้ไปถึงไหนยังไงสำนวนนี้ไปถึงไหนยังไง
นายไม่ต้องไปตรวจนายไม่ต้องเรียกภูมิกลับมาดูซิว่าไปถึงไหน
นาย ใส่ครับ กดเข้าไปดูได้เลยท้องที่นี้คดีนี้ปั๊บโอ้จะมีข้อมูลทั้งหมด
สอบสวนไปถึงไหนยังไงมีใครไปให้การว่ายังไง
หลักฐานเป็นยังไงดูได้หมด
แต่ว่าตำรวจไทยยังต้องนั่งพิมพ์ก็แก๊กอยู่แล้ว

อันนี้ก็ให้กำลังใจครับหวังว่าจากนี้ไปจะดีขึ้นครับ
คุณก๊อฟครับคุณมิ้นครับ ค่ะ ก็เฝ้ารอละค่ะ
มาตรการที่ออกมาก็หวังว่าจะไม่ใช่การขายฝันจริงนะ
เพราะว่าคนก็รอดูอยู่รวมถึงเรื่องของการเอาจริงจับจริงลงโทษจริง
ไม่อยากที่จะให้เป็นผักชีโรยหน้าเหมือนที่คุณสุภาพเกริ่นเอาไว้ตอนแรก
ทำสักทีเถอะครับนะฮะขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ